ของความเมนูอาหารแซ่บยำค่ะร้านนี้นะคะ
บอกเลยว่าวัตถุดิบเนี่ยสดจากชาวประมง

มาขอกลืนน้ำลายกันแป๊บหนึ่งก่อน เอาอีกแล้ว
มีแต่ของแซ่บจริงค่ะ
เนี่ยยำค่ะยำรสเด็ดหลากหลายเมนูสีสันน่ารับประทาน
ส่วนลูกค้าก็ติดอกติดใจกันแน่นอนเพราะว่า
เมนูที่เขาชอบนี่นะคะร้านนี้เขาคุณภาพดีจริง
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเมนูส้มตำและยำค่ะ
มากันที่ร้านสถานีส้มตำท่าพริกนะคะ
อยู่ที่ซอยเล่าโหลบ้านท่าพริกอำเภอเมืองจังหวัดตราด
เจ้าของร้านคือคุณพิมพกาพิมปรุอายุ สี่สิบเจ็ด ปีนะคะ บอกว่าเปิดร้านส้มตำมา สาม ปีละ ลูกค้าส่วนใหญ่ชอบมาทานที่นี่เพราะวัตถุดิบที่ใช้เนี่ยสดๆจากชาว
ประมงเลยค่ะขายในราคาเบาด้วยราคาสี่สิบห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
แปลว่าคนงบน้อยหอยน้อยเบี้ยน้อยหอยน้อยเนี่ยนะ
ทานได้สบายนะคะแล้วคุณพิมปากายังบอกอีกว่า
ขายในราคานี้ลูกค้าอยู่ได้แม่ค้าก็อยู่ได้
อยู่ดูแลกันไปแม้ว่าของมันจะแพงแต่ว่า
ตัวคุณพิมพากาเองไม่ปรับขึ้นราคาส้มตำ
อยากให้ลูกค้าได้ทานในราคาเดิมรสชาติเดิมนะคะ
อันนี้คือนับถือใจแม่ค้าเลยนะ ส่วนเมนูเด็ดของทางร้านจะเป็น
ตำกุ้งสดค่ะบอกเลยนะว่าถ้ามาที่นี่
คุณคะสั่งเมนูนี้ไว้เลยไม่พลาดแน่และที่สำคัญ
ใครอยากจะไปทานแล้วคุณพิมพกามีโปรโมชั่นมาฝากค่ะ
สวัสดีค่ะ แฟนๆรายการตะลอนข่าวนะคะ วันนี้นะคะร้านสถานีส้มตำ
ท่าพริกนะคะ มีโปรโมชั่นดีๆ มาฝากเฉพาะแฟนๆ รายการตลอดข่าว
เท่านั้นนะคะ เพียงคุณบอกว่าคุณมาจากรายการตะลอนข่าวนะคะ
คุณสามารถรับโปรโมชั่นเพียงแค่คุณสั่งยำหรือส้มตำ
ครบ สองร้อย บาท ทางร้านเราแถมเครื่องดื่มเมนูเย็นให้คุณฟรีเลยค่ะ
หนึ่งรายการ ย้ำนะคะ โปรโมชั่นดีๆ มีเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะ
อย่าลืมมาอุดหนุนร้านสถานีส้มตำท่าพริกกันเยอะๆนะคะ
คุณกัญญาพักนะลูกสาวของคุณพิมพากาก็เป็นเจ้าของร้าน
ดูแลกิจการด้วยเหมือนกันครับซื้อสองร้อยรับไปเลยเครื่องดื่มเย็นเย็น
อร่อยชื่นใจไปฟรีๆแหมมัน เข้ากันนะ กินของแซ่บๆเผ็ด ดี ดี
แล้วได้เครื่องดื่มเย็นหวานโอ้โห ดีต่อใจมากๆ ชื่นใจ
มีโอกาสแวะไป ใช่ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้ว ที่ตราดนะ
สถานีส้มตำท่าพริกค่ะ ทำไมทำหน้าทำตา
โอ้โหนี่กุ้งสด แล้วคือข้าวโพดเป็นแผ่น
เออเมื่อกี้ตำข้าวโพดไข่เค็มอันนี้กุ้งสดนี่
กินเข้าไปหน้าตาเราจะเป็นยังไง
ได้สดขนมจีนอยู่ เออดูดู
โอ้ยคือน้ำลายจริงนะ
เออมัน วันนี้ต้องจัดแล้วมั้งส้มตำ
คนอย่างนี้เรียกว่าเป็นคนเป็นตาแซ่บของจริง
แซ่บ บอ น้อง แซ่บบ่ เงียบยกมือ

มีโอกาสแวะไปพร้อมกับโปรโมชั่นดี
บอกว่ามาจากตลอดข่าวด้วยนะคะ